คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวต่อไปกันนะคะ
วันนี้พาไปตกปลาบางคนบอกว่าตกปลาน่าเบื่อ
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตกปลาไม่น่าเบื่อนะคะแต่ตกปลาได้อะไร

บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าไม่ได้แกล้งเพื่อนตั้งแต่แรกใช่ไหม
คืออันนี้เป็นแก๊งของแก๊งตกปลาที่มารวมกันรวมกลุ่มกันแล้วก็กำลังจะเหวี่ยงเบ็ดไป
แต่จังหวะที่เหวี่ยงเบ็ดไปเนี่ยไปเกี่ยวเอาวิกผมของเพื่อนลงน้ำไปด้วย
ตายแล้วสุดท้ายคือยังไงคะคงไม่ได้ตกแล้วมั้งปลาเนี่ย
คนกระตุกวิกน่าจะตายก่อน

วิกฉันตกน้ำเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับแก๊งเพื่อนมีทั้งความสนุกความตื่นเต้นนะคะปลาก็ต้องได้วิกก็ต้องใส่นะคะคุณถ้า

ตกปลาวิกฉันลอยหลุดตกน้ำไปอย่างนี้
ความฮาบางทีมันก็บังเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องราวฮาเป็นคลิปฮาที่เอามาให้ดูกัน
ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงหรือว่าทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชม
แต่เราก็ดูกันไปเพื่อความสนุกสนานแล้วกันนะจ๊ะ
ก็ไม่รู้จริงนะว่าจะได้ปลาอะไร ค่ะ
ปลาอะไรดีอะคุณปลาอะไรมีผม

แต่คนที่นั่งตกปลานี่อยู่ไม่ได้จริงนะคุณขาดผมไม่ได้นะ